คุณผู้ชมคะมาดูความคืบหน้าเหตุการณ์นี้กันหน่อยค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวานที่พยาวที่หน้าบ้านหลังหนึ่งนะคะ
บ้านหลังนี้เขาทำเป็นร้านอะไหล่ยนต์
มีสามีกับภรรยาเนี่ยทะเลาะกัน
แล้วสามีบอกว่าโอ้โหมันโมโหมาก
ขาดสติพลั้งมือไปหน่อยบีบคอภรรยา
แต่บีบจนภรรยาเสียชีวิตคามือเลยค่ะ
แต่สามีก็ไม่ได้หนีไปไหนก็รอมอบตัวอยู่กับเจ้าหน้าที่นะคะ
เนี่ยค่ะที่บ้านร่องห้าอำเภอเมืองพยาวค่ะ
เป็นร้านห้างหุ้นส่วนจำกัดสรุ่งโรศอะไหล่ยนต์
นี่คือตัวสามีที่นั่งรอมอบตัวอยู่กับตำรวจนะคะ

นายศักดิ์สิทธิ์แซ่เหล็มอายุหกสิบเอ็ดปี
ก็นั่งเฝ้าร่างภรรยานางศรีคำแซ่เหล็มอายุ
เพราะว่าไปบีบคอภรรยาจนภรรยาตายคามือนะคะ
ก็นั่งอยู่อย่างนั้นสามีรอให้ตำรวจมา
ตัวสามีก็รับสารภาพบอกกับตำรวจว่าก่อนเกิดเหตุทะเลาะกับภรรยา
แล้วก็ถูกภรรยาไล่นี่ทะเลาะกันนะคะ
ตัวสามีบอกโมโหมากเริ่มจากเอาเท้าเตะก่อน
เอาเท้าเตะจนภรรยาล้ม
หลังจากนั้นเนี่ยก็ใช้มือสองข้างนี่เตะก่อนนะคะ
พอภรรยาล้มลงไปเอามือบีบคอแล้วก็ไม่ใช่บีบมือเดียวอะ
คือใช้มือสองข้างเลยบีบกดอย่างแรงแบบแน่นเลย
ภรรยาเสียชีวิตค่ะ
สามีบอกพอรู้ว่าภรรยาเสียชีวิตก็ตกใจ
รีบโทรศัพท์ไปแจ้งตำรวจนะคะ
แล้วก็นั่งรออยู่ตรงนั้นนั่งเฝ้าศพภรรยา
ตำรวจมาแล้วก็รอมอบตัวตามที่เห็นภาพนี้
ในบุญส่งเทือกธรรมาอายุห้าสิบเจ็ดปี

เขาก็บอกว่าสามีพระยาคู่นี้เขาก็ทะเลาะกันมาก่อนหน้านี้ตั้งนานแล้วนะคะ
ล่าสุดเนี่ยตัวพี่สาวของเขาก็คือผู้ตายค่ะ
เข้ากรุงเทพไปอยู่กับลูกสาวประมาณหนึ่งสัปดาห์
แล้วก็กลับมาที่บ้านที่พยาวเมื่อสิบสามมกราคม
ที่กลับมาก็เพราะว่าห่วงลูกชายอีกคนที่เฝ้าร้านอยู่กับพ่อ
กลัวว่าจะมีปัญหากับพ่อ ช่วงห้าโมงครึ่งช่วงเย็นนะคะเมื่อวานเนี้ย ครับ
ตัวน้องชายของผู้ตายบอกว่าก็นำปลาแดดเดียวไปให้พี่สาวกิน
แต่ถูกปฏิเสธว่าไม่อยากกินเดี๋ยวจะต้มบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปกิน
เขาก็ไม่เป็นไรไม่กินก็ไม่กินแต่สักพักค่ะ
ได้ยินเสียงชาวบ้านแถวนั้นตะโกนบอกว่าพี่สาวถูกสามีฆ่าตาย
ซึ่งชาวบ้านบอกว่าคือบางวันเนี่ยนะก็เห็นตัวสามีของพี่สาวที่เป็นเจ้าของร้านเนี่ยนะ
เดินข้ามถนนไปมาเหมือนกับคนละเมอเหมือนกับคนอาการแบบแปลกอะ
ญาติยาดของสามีเนี่ยเขาก็บอกเหมือนกันนะว่าตัวสามีนายศักดิ์สิทธิ์คนนี้ค่ะ
มีอาการทางจิตทางประสาทด้วยแต่ต้องตรวจสอบอย่างละเอียดนะคะ
ว่ามีอาการทางจิตทางประสาทจริงหรือเปล่าหรือว่าเป็นเพียงข้ออ้างในการก่อเหตุ
วันนี้เราก็เลยให้คุณศักดิ์สิทธิบุญรัฐนักข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่บ้านหลังที่เกิดเหตุค่ะ
เป็นอาคารสามชั้นสองคูหาแบบนี้นะคะบ้านหลังนี้ค่ะ
ทางญาติยังไม่ได้จัดเตรียมสถานที่อะไรเยอะ
มีแต่ญาติสนิทและลูกของผู้ตายที่อยู่ที่บ้านณตอนนี้ตอนที่ทีมข่าวของเราไปนะคะ
คุณศักดิ์สิทธิ์นักข่าวของเราก็เลยไปถามข้อมูลจากลูกชายของผู้ตาย
ลูกชายบอกว่ายังเสียใจมากจริงยังไม่สะดวกจริงที่จะให้ข้อมูลกับนักข่าว
ก็ไม่เป็นไรค่ะทีมข่าวของเราก็เลยไปคุยกับพี่ชายของผู้ตายนะคะ
ตุ๋ยเทือกธรรมาอายุหกสิบเอ็ดปีคนนี้ค่ะก็เล่าให้ฟังว่าเสียใจมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
จริงแล้วเนี่ยสามีพระยาคู่นี้เขาอยู่กันมาตั้งนานนะใช้ชีวิตอยู่มาด้วยกันอะ
มีลูกด้วยกันทั้งสามคนคนโตก็อายุสามสิบกว่าแล้วมารู้ข่าวตกใจมาก
มาถึงเนี่ยเห็นน้องเขยนั่งเงียบคอตกไม่พูดไม่จากับใครก็ไปถามว่าเกิดอะไรขึ้นก็ไม่ตอบ
ส่วนคำถามที่ว่าตัวน้องเขยคนก่อเหตุเนี่ยเขามีอาการทางจิตทางประสาทจริงหรือเปล่า
ถึงขั้นลงไม้ลงมือบีบคอภรรยาจนภรรยาตายคามือเนี่ย
ตัวพี่ชายของผู้ตายเขาบอกว่าเขาไม่รู้นะคะน้องสาวเขาไม่เคยเล่าให้ฟัง
ที่ผ่านมาก็เห็นว่าฝ่ายชายเขาก็ทำมาหากินปกติไม่มีปัญหาอะไร
ไม่รู้จริงว่าเขามีอาการป่วยทางจิตทางประสาทจริงหรือเปล่า
ทะเลาะเบาะแว้งเรื่องของในครอบครัวนี้ก็ไม่มีใครรู้เนอะ
มันก็เหมือนกับเราที่บ้านถ้าเรามีเราก็ไม่กล้าส่งเสียงดังเนาะก็เกรงใจอายชาวบ้านอย่างเงี้ย
มันก็มีบ้างบางทีเราคนเราอยู่ในการมามันก็มีบ้างเนาะความผิดพลาด เราก็ยังอภัยให้กันได้เนาะ
ก็อันนี้มันถึงฆ่ากันแบบนี้มัน ผมว่ามันเกินไปนะ
ทีมข่าวก็ได้ไปคุยกับญาติของฝ่ายคนก่อเหตุบ้างนะคะนายเกษมละไม้อายุหก
ญาติของฝั่งสามีที่ก่อเหตุเนี่ยก็บอกว่าตัวนายศักดิ์สิทธิ์คนก่อเหตุมีอาการทางจิตทางประสาทจริงหรือเปล่า
ญาติเองก็ไม่รู้แต่ญาติเองก็บอกว่าไม่คิดว่าเขาป่วยมีอาการทางจิตทางประสาทนะ
เพราะว่าที่ผ่านมาไม่เคยแสดงอาการอะไรเลยแล้วก็ตั้งใจทำมาหากินปกติอะค่ะ แกพูดอะไรบ้างไหมแกพูดอะไรบ้าง
ก็เป็นคนนั่งอยู่หน้าบ้านเวลาเป็น ขายบ่เป็นไปกับห้องเมียเป็นมาอย่างนี้นะ
ตำรวจก็ต้องควบคุมตัวนายศักดิ์สิทธิ์คนนี้นะคะสามีที่ก่อเหตุเนี่ยค่ะไปสอบปากคำเพิ่มเติม
ที่สพเมืองพยาวแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาแล้วก็
ล่าสุดนำตัวส่งสารไปเรียบร้อยแล้วนะคะส่วนจะมี
อาการป่วยทางจิตทางประสาทจริงหรือเปล่าเจ้าหน้าที่ก็
ต้องตรวจสอบอย่างละเอียดว่ามีประวัติในการไปพบแพทย์จริงไหมเคยกินยาจริงไหมอาการป่วยถึงขั้นไหนยังไง